ฟุตบอลชายก็มีความชัดเจนคือไปรอที่เดือนกันยายน
ส่วนฟุตบอลหญิงเนี่ยนะครับก็ยังคงต้องหาคำตอบแต่แน่นอนนะครับ
การจัดการแข่งขันบอลลีกหญิงนั้นจะยังคงมีต่อไปแบบไม่ทิ้งกันแน่นอนครับ
ฟุตบอลลีกหญิงนะครับมีข่าวมาฝากกันเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยถูกตัดจบในเดือนพฤษภาคม
โดยยกเลิกการแข่งขันในรอบชิงแล้วก็รอบชิงอันดับสาม
พร้อมกับให้ครองตำแหน่งแล้วก็แบ่งเงินรางวัลร่วมกันนะครับ
เพื่อเลี่ยงการบาดเจ็บของผู้เล่นทีมชาติไทย
ซึ่งอยู่ในช่วงการเตรียมทีมก่อนไปแข่งบอลหญิงชิงแชมป์โลกที่ฝรั่งเศส
ปีนี้หลีกหญิงยังไม่มีการกำหนดนะครับว่าจะแข่งเมื่อไหร่ก่อนที่โควิด สิบเก้า นั้นจะระบาดออกมา
ล่าสุดครับสมาคมก็บอกนะครับว่านโยบายการจัดลีกหญิงต้องการจัดยกระดับการแข่งขันอยู่แล้ว
โดยมีการนัดประชุมสโมสรทีมต่างทั่วประเทศเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์
แต่ว่าต้องยกเลิกไปเพราะว่าติดเรื่องของโควิดสิบเก้า
ออสก็บอกนะครับว่าสมาคมต้องการจัดหลีกหญิงให้มันยั่งยืนด้วย
เพราะที่ผ่านมาโครงสร้างไม่ชัดเจน
ดังนั้นจึงเชิญทุกทีมทั่วประเทศนะครับมาร่วมวางแผน
แล้วก็ต้องจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลทุกสโมสร

แล้วก็ต้องขึ้นทะเบียนกับการกีฬาแห่งประเทศไทย
ซึ่งจะทำให้สามารถรับเงินสนับสนุนจากกรกฐได้อย่างถูกต้อง
เงินรางวัลนะครับเบื้องต้นวางแผนไว้แชมป์ได้สามล้าน
รองแชมป์นะครับสองล้านแล้วที่สามเนี่ยล้านหนึ่งครับ

ทำให้แผนหยุดชะงักไปนะครับเช่นเดียวกัน
ฟุตบอลรายการอื่นก็หยุดไปด้วย
แต่ยืนยันนะครับว่าจะเดินหน้าจัดหลีกหญิง
และก็ยกระดับให้ได้มาตรฐานซึ่งสถานการณ์ดีขึ้นก็เชิญทุกทีมมาร่วมประชุมเพื่อวางแผน
ตามแนวทางอีกครั้งหนึ่งครับ ส่วนบอลหญิงเมื่อวานนี้นะครับมีภาพน่ารักน่ารักนะครับนำมาฝากกัน หลังจากที่ทุกคนส่วนใหญ่ก็ทำงานอยู่ที่ออฟฟิศเมืองไทยประกันภัย
ในช่วงไม่มีโปรแกรมแข่งขันครับ

ศิลปินดารารวมถึงนักกีฬาที่กักตัวอยู่ที่บ้านนะครับ

ชนีการแดงดาน้องสาวของธีรสินแดงดานะครับ

กาญจนาสังเงินสุธิสาสร้างไทยสงฆ์

ก็ชวนมาดามแป้งมาเต้นกันดูแล้วก็น่ารักนะครับ

จะไม่ทำงานร่วมกันในนามฟุตบอล
แต่ชีวิตจริงก็เป็นพนักงานนะครับ